คุณผู้ชมคะมีกรณีชายวัย สี่สิบเจ็ด ผูกคอตาย
ในบ้านพักคนงานที่จังหวัดอุดรธานี
ตอนแรกญาติติดใจในสาเหตุการเสียชีวิต
เพราะว่ามีลักษณะของตับฉีกด้วยนะคะ
แต่ทางแพทย์โรงพยาบาลอุดรธานีออกมายืนยันว่า
การช่วยชีวิตคนที่ผูกคอตาย
ถ้าเป็นการปั๊มหัวใจผิดจุดหรือรุนแรงเกินไป
อาจจะทำให้ตับฉีกได้
พันธุ์ตำรวจเอกชวิตศรีจันทร์
รองผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดอุดรธานี

ญาตินายสำลีอาสาวิเศษ

ชาวจังหวัดร้อยเอ็ดที่เข้าไปร้องเรียนกับเจ้าหน้าที่
น้ำบ้านพักคนงานในจังหวัดอุดรธานี

ตั้งแต่เมื่อวันที่ยี่สิบเจ็ดกันยายนที่ผ่านมา
เนื่องจากว่าตอนแรกติดใจสาเหตุการเสียชีวิตของนายสำลี
เกิดจากการผูกคอจนขาดอากาศหายใจ
หรือถูกทำร้ายจนตับฉีก
จากการลงพื้นที่ตรวจสอบที่เกิดเหตุอีกครั้ง
โดยมีการวัดความสูงของขื่อห้องน้ำขนาดของเชือก
แล้วก็มีการจำลองเหตุการณ์ให้ญาติปั๊มหัวใจ
และถ่ายวีดีโอส่งไปให้แพทย์โรงพยาบาลอุดรธานีตรวจสอบ

สาเหตุที่นายสำลีเสียชีวิตอาจเป็นเพราะญาติปั๊มหัวใจผิดจุดและรุนแรงเกินไป

ที่สำคัญคือนายสำลีเสียชีวิตเนื่องจากขาดอากาศหายใจมาประมาณสองชั่วโมง
หมายความว่าเสียชีวิตมาก่อนแล้ว
แต่ญาติเข้าใจว่ายังหายใจอยู่ก็เลยช่วยกันปั๊มหัวใจ
พันธุ์ตำรวจเอกชวิตบอกว่าหลังสืบสวนพยาน
รอยจำลองเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วก็สรุปให้ญาติฟัง
ทำให้ญาติต่างก็คลายข้อสงสัยนะคะ
และไม่ติดใจในสาเหตุการเสียชีวิตแล้ว

สำหรับใครที่ไม่ได้มีความรู้เรื่องของการปั๊มหัวใจ
อย่าเข้าไปช่วยเหลือผู้ป่วยหรือผู้บาดเจ็บนะคะ
ควรรอแพทย์รอผู้เชี่ยวชาญ

เป็นอันตรายกับผู้ป่วยหรือผู้บาดเจ็บได้ค่ะ